ที่เชียงใหม่นะครับมีคนร้ายเนี่ยกระหน่ำยิงอดีตคนขับรถของเรือนจำเสียชีวิตนะฮะ
คาดว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าคนตายอาจจะแจ้งเบาะแสเรื่องยาเสพติด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเกือบเกือบสามทุ่มนะครับนี่ภาพจากกล้องวงจรปิด
นาฬิกาห้าสิบสองนาทีนี่ฮะเห็นไหมฮะจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุ
ขี่เข้าไปในซอยในพื้นที่บ้านแม่จ้องใต้ตะบนตลาดขวัญอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
แล้วเข้าไปยิงนายกวีพันธ์ปัญญะ หรือว่าในเอสอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเสียชีวิตที่หน้าร้านขายของชำ
นี่คือนายเอสนะฮะ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสพดอยสะเก็ดได้รับแจ้งเหตุ
ก็ไปตรวจสอบนะครับ พบร่างของนายเอสกวีพันธ์ เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
สภาพศพถูกยิงด้วยปืนเก้ามม กระสุนเนี่ยเข้าฝ่ามือข้างขวาหนึ่งนัด เข้าศีรษะสองนัด
นี่ฮะ สุดท้ายเสียชีวิตนะครับช่วยกันไม่ทันจริงนะครับในที่เกิดเหตุมีจักรยานยนต์ของผู้ตายจอดอยู่นะฮะ
แล้วมีซองใส่ปืนของคนร้ายเนี่ยกับปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่บนถนนด้วย
นี่หลักฐานในที่เกิดเหตุ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับเจ้าของร้านขายของชำ ชื่อว่านางอำพรนะบอกว่าช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้
นายเอสผู้ตายขี่จักรยานยนต์จากบ้านพักมานั่งดื่มเบียร์มาดูบอลซีเกมไทยกับเวียดนาม
ที่ตรงร้านขายของชำนี่แหละบ้านของนางอำพรนี่นะฮะ จากนั้นประมาณสามทุ่มบอลจบพอดี
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านคิดว่าเขาคงรู้จักกันดีนะ
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเขาเดินออกไปหา แล้วได้ยินเสียงผู้ชายที่ขี่รถมาเนี่ยพูดกับผู้ตาย
พูดประมาณว่า มาทำกับเขาทำไม นี่คือในเอสกวีพันธ์ผู้ตายนะฮะ
เจ้าของร้านขายของชำบอกเมื่อวานเนี่ยสามทุ่มมีคนขี่จักรยานยนต์มาหาแล้วเดินออกไปหา
บอกมาทำเขาทำไม
หลังจากสิ้นเสียงผู้ชายคนนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
แล้วคนร้ายก็ขี่รถหนีไป
เจ้าของร้านขายของชำบอกว่าเชื่อว่าคนร้ายกับผู้ตายคงรู้จักกันนั่นแหละ
น่าจะมีความแค้นส่วนตัวอะไรกันเพราะเหมือนกับกระหน่ำยิงแบบไม่ยั้งเลย
คือรูกระสุนเนี่ยยังกระเด็นไปโดนกระจกบานเกล็ดหน้าต่างในบ้านพักที่เป็นร้านขายของชำด้วยนี่ฮะ
และนี่จุดเกิดเหตุต่างนะครับนี่กระจกตรงนี้นะฮะโดนเข้าไปด้วย
แกจะรักกลับแล้วก็ไปควบจะกำลัง

รถของเรือนจำอะ
ขับรถส่งส่งอาหารเข้าในเรือนจำ แล้วเคยมี เหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับวันนี้ทางแม่แล้วก็ญาติของ
เอสผู้ตายเนี่ยมาช่วยกันเตรียมสถานที่ตั้งสวดศพนะครับ
รอรับศพกันอยู่ที่วัดมหาวนาพิมุก แม่นะฮะอายุหกสิบสามแล้ว
ชื่อนางจันศรีนะครับบอกว่าตกใจมาก
หลังจากรู้ข่าวของลูกชายลูกชายนี่คือเสาหลักของครอบครัว
ทำงานหาเลี้ยงแม่แล้วก็ภรรยาก่อนหน้านี้ลูกชายเคยทำงานขับรถให้เรือนจำ
แล้วก็ออกจากงานมาหลายปีแล้วมาเปิดอู่ซ่อมรถที่บ้าน
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใครแต่ยอมรับว่าลูกชายเป็นคนพูดจาโผงผาง
ลูกชายไม่เคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหากับใครบ้าง
แกเคยมีปัญหาอย่างกับใคร มีอย่าง กะ มีอย่างซักอย่าง เตะรถเต็มบ้านโอ้ย แล้ว
แล้วตอนนี้หูสงสัยก็ว่ามีทะเลาะอย่างกับใคร
อยู่บ้านกับแฟนก็รถเราออกบ้านไปแม่ก็โมโหอะ
อาจมาจากเรื่องที่นายเอสเขาเป็นคนกว้างขวางนะฮะแล้วชอบชี้เบาะแสเรื่องยาเสพติด อาจจะไปขัดใจ
ที่หรือเปล่า เมื่อเมษายนที่ผ่านมานี่ฮะผู้ตายนะครับในเอสเนี่ยเขาเคยชี้เบาะแสเรื่องยาเสพติด
จนตำรวจสพดอยสะเก็ดนี่ทลายเครือข่ายค้ายาในพื้นที่ได้นะฮะ
แล้วทีนี้เนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ยได้ประกันตัวออกมา
เลยไม่รู้ว่าโกรธแค้นหรือเปล่าก็เลยมาล้างแค้นตรงนี้นะครับ
เอาล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับนี่คนร้ายนะฮะ
จากกล้องวงจรปิดเบาะแสเมื่อคืนนี้ช่วงที่ก่อเหตุ
โมงเย็นที่ผ่านมาตำรวจสืบสวนจนสามารถตามไปจับกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้วนี่ฮะ
นายวิศนุชัยยอดทองเลิศหรือว่าในปอน อายุสามสิบแปดปี
จับได้ที่บ้านพักที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริม
พร้อมกับปืนของกลางด้วยจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก่อเหตุเมื่อคืนนี้ด้วย
นี่ตอนไปจับที่บ้าน นักข่าวก็พยายามถามว่าเออไปยิงเขาทำไม นี่ฮะตอนมาถึงโรงพักนะฮะ นายวิษณุชัยบอกว่าเป็นความโกรธแค้น
ส่วนตัวเนื่องจากโดนทำร้ายก่อนเลยต้องการแก้แค้นคืนเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
นี่แล้วก็ฝากขอโทษไปยังครอบครัวของผู้ตาย
แล้วทำไมถึงไปยิงอะพี่ มันจะทำให้ครับ ฮะเขาทำอะไรให้ จะต่อยครับ จะต่อยแล้วมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนเหรอครับ

ผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นความโกรธแค้นส่วนตัวนะฮะ
แต่ว่าตำรวจเขาบอกว่าเขาสอบสวนแล้วเนี่ย
คือเบื้องต้นเนี่ยนายวิศนุชัยอ้างว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งเบาะแสยาเสพติด
เป็นความโกรธแค้นส่วนตัวแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะว่า
นายวิศนุชัยเขารู้จักกับนายเอสผู้ตาย
แล้วทีนี้เมื่อวันที่แปดเมษายนเนี่ย
นายวิศนุชัยนี่ถูกตำรวจสพดอยสะเก็ดจับนะฮะ

ตอนนั้นเจอของกลางเนี่ยเป็นยาบ้า
แล้วได้ประกันตัวออกมาคาดว่าคงจะแค้น
แล้วก็คิดว่าผู้ตายเนี่ยเขาเป็นคนแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจ
เพราะก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนค่ำเนี่ย
ตำรวจบอกว่าสืบทราบว่านายวิศนุชัยเนี่ย
ออกตามหาในเอสผู้ตายอยู่สี่วันนะฮะ
จนเมื่อวานเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปเจอที่ร้านขายของชำ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
เรื่องของการพาอาวุธปืนด้วยเรื่องของการยิงปืนด้วยนะครับ